เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กันที่เรื่องของท้องทะเล
ถ้าพูดถึงปากการังเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเป็นที่แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ใต้ท้องทะเลถูกไหมคะ
แต่ว่าปัจจุบันท้องทะเลของไทยก็ค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรม
ก็เลยทำให้ปากการังจริงศูนย์หายไปเป็นจำนวนมาก
แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างก็ศูนย์หายไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ชาวประมงไม่สามารถที่จะจับปลาได้
ก็เลยเป็นที่มาของการปล่อยปากการังเทียมที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปชมภาพสวยนี้กันเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าราชการ
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานพิธีปล่อยปาการังเทียม
ท่าเทียบเรืออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
เพื่อสนองพระราชสวนีพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ที่ส่งให้มีการดำเนินการช่วยเหลือชาวประมงขนาดเล็ก
ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากความเสื่อมโทรมของทรัพยากรชายฝั่งทะเล
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนรวมถึงประมงพื้นบ้าน
เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
เป็นโครงการที่จัดทำมาอย่างต่อเนื่อง
จัดกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

เป็นการนำเอาวัสดุต่างที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าลูกถ้วยไฟฟ้า
หม้อแปลงไฟฟ้าซากรถยนต์
ดัดแปลงประดิษฐ์ให้มีรูปทรงสี่เหลี่ยม

เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็ขยายพันธุ์สัตว์ต่าง

นี่แหละค่ะเป็นที่มาปากการังเทียมนะคะ

เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อส่งเสริมให้ชาวประมงได้มีแหล่งทำกินจนสู่ลูกหลาน
และยังเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบ พันศา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

และความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าค่ะ
พงศักดิ์ก็